ไปดูการแกะสลักต้นเทียนพรรษาที่วัดพระธาตุหนองบัว
อุบลราชธานีเขาบอกว่าตอนนี้เนี่ย
ดำเนินการไปได้ร้อยละแปดสิบถึงร้อยละเก้าสิบ

ที่จะเอาออกมาเป็นขบวนแห่ได้แล้ว

จากผู้สื่อข่าวของเราคุณวัชรีดวงใส
รายงานมาจากจังหวัดอุบลราชธานีครับ
ใกล้ถึงวันแห่เทียนพรรษาแล้วนะคะ
ช่างเทียนก็ต่างเร่งฝีมือในการทำงานอย่างเต็มที่

โดยที่วัดพระธาตุหนองบัวจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ

ในการทำเทียนประเภทแกะสลักขนาดใหญ่
ก็ใช้ช่างที่มีฝีมือในการแกะสลักโดยเฉพาะ
และวันนี้ค่ะเราจะมาพูดคุยกับเด็กรุ่นใหม่นะคะ

และปีนี้เขาก็ได้แกะสลักเทียนด้วยค่ะ
นางสาวบุษกรหวังดีหรือน้องฝนอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี
ลูกสาวของช่างสุดสาครหวังดี
ช่างเทียนฝีมือรางวัลแชมป์ชนะเลิศ

ซึ่งเป็นอีกหนึ่งส่วนที่มีความสำคัญ
โดยปีนี้น้องฝนบอกว่าเป็นปีที่สองแล้ว
ที่ได้มาร่วมแก่เทียนพรรษาอย่างเต็มตัว
หลังจากฝึกฝนจริงจังมาตั้งแต่อายุ สิบเจ็ด ปี
ด้วยความที่ผู้เป็นพ่อเป็นช่างเทียนใหญ่
ทำให้เห็นการแกะเทียนตั้งแต่เด็ก
ประกอบกับเป็นคนชอบวาดภาพ
และรักในงานศิลปะอยู่แล้ว
ทำให้การแกะเทียนที่ต้องใช้สมาธิมากและใจเย็นราบรื่นขึ้น
ครั้งแรกที่ซ้อมแก่เทียนก็ซ้อมมาจากของจริง
แม้จะโดนมีดบาดหลายครั้งทำพังหลายหน
แต่เจ้าตัวบอกว่าจะพยายามแก้ไขให้ดีที่สุด
หนูเริ่มจากลายที่มันง่ายก่อนค่ะ
ที่มันเป็นเบสิกก่อนแล้วก็ค่อยขยับมา
ลายยากขึ้นยากขึ้นไปเรื่อยค่ะ
ซ้อมจากของจริงมีพังบ้างได้บ้างค่ะ
สลับกันไป เราจะพยายามทำให้มันดีก่อน
ดีก่อนแบบแก้แก้ไขให้มันได้พอได้อะไรประมาณ
ถ้ามันไม่ไหวจริงก็ค่อยมาแปะใหม่ค่ะ
ด้านช่างสุดสาครผู้เป็นพ่อบอกว่า
ช่างเทียนต้องมีความอดทนเลิกดึกอาจเป็นอีกหนึ่งสาเหตุ
ที่ทำให้คนรุ่นหลังไม่ได้มีส่วนร่วมในการแกะเทียนเท่าที่ควร
เพราะเป็นคนที่มีพรสวรรค์ในด้านนี้
ทำให้เส้นที่แกะสลักออกมาอ่อนช้อยงดงาม
ก็แตกต่างกัน เล็กๆน้อยๆเพราะว่าไอ้คนเคยทำมันก็ เหมือนพรสวรรค์เขานะครับ
คนที่มีพรสวรรค์เขาแม้จะ นานมาเกะเขาก็เหมือน
ถ้าคนไม่มีพรสวรรค์ถึงแกะยังไงก็มันก็อยู่กับที่ไม่ไม่ฝีมือไม่คืบหน้าอย่างนี้
ก็ดีใจครับที่ลูกมาสนใจกับผมดีกว่าไปอย่างอื่นไปเที่ยวเตะอย่างอื่นนะครับ
ปีนี้ต้นเทียนพรรษาเป็นเรื่องราวของพระเจ้าเนมิราชชาดก ชาดกที่สี่ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ส่วนยอดเป็นเรื่องราวของพระมหาชนกตอนที่นางเมฆคลาอุ้มพระมหาชนกขึ้นจากน้ำ
เสมือนเทียนพรรษาที่ช่างได้ร่วมกันแกะสลักฝึกฝนจนชำนาญ
โดยต้องใช้ความพยายามสมาธิและความพิถีพิถันเป็นอย่างมาก
ขณะที่ชาวบ้านก็มาร่วมแรงร่วมใจกันทำขันเบนที่ใช้นำหน้าขบวนแห่เทียน
ที่ชาวอีสานได้ยึดถือเป็นประเพณีและปฏิบัติสืบเนื่องกันมาตลอดจนถึงปัจจุบัน
ถือว่าเป็นเอกลักษณ์ที่ทรงคุณค่าอีกหนึ่งอย่าง ที่ชุมชนแห่งนี้ได้ร่วมกันอนุรักษ์เอาไว้ไม่ให้เลือนหายไป
การสืบสารและอนุรักษ์การแกะเทียนพรรษาของเด็กรุ่นใหม่ จะเป็นเครื่องการันตีว่าภายภาคหน้า จะนำพาอาชีพนี้ให้คงอยู่
และเป็นที่ยืนยันได้ว่าช่างแกะเทียนของจังหวัดอุบลราชธานีจะไม่หายไปจากยุคสมัยแน่นอน
ถ้าเด็กรุ่นใหม่เราไม่มาสืบสารมันไว้มันก็จะหายไปใช่ไหมคะคือเราต้องให้ความสำคัญกับมันนะคะ
เพราะว่ามันเป็นแบบว่าสิ่งที่เราทำมาตั้งแต่รุ่นปู่รุ่นย่าแล้วค่ะ วัชรีดวงใส ข่าวไทยรัฐทีวี